อยู่ดีมาทำให้รักทำไม

ล่าสุดเจอน้องรถเบนท์ค่ะ

ยิ่งยงก็ตบไหล่น้องรถเบ้นบอกเลย

ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยพี่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดูดี

ในวัยหกสิบปีถูกต้องนะคะ
แกออกกำลังกายตลอดไปดูในโซเชียลเนี่ยโอ้โห fit and firm ค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งยงอยู่ดีมาทำให้รักทำไม
ปีแล้วนะคะเพิ่งอายุครบหกสิบปีเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนเรื่องการทำบุญเสริมบารมีนั้นพี่ยงบอกโอ้โหไม่ต้องห่วง
พี่เนี่ยเดบิวเข้าสู่สายมูเต็มตัวค่ะที่สำคัญมูหนักมากค่ะ
มีทั้งเรื่องกำไรมหายันรวยศักยันต์ทั้งที่แขนที่หลัง
บอกได้คำเดียวว่าปังมากจริงค่ะ
และวงการบันเทิงนะคะแน่นอนพี่ยงนะคะถึงอายุหกสิบปีแล้ว
ก็ยังไม่ทิ้งค่ะยังพร้อมที่จะรับงาน
กว่าวันหนึ่งพี่จะทำไม่ได้นั่นเอง

ด้วยความที่เราอายุหกสิบปีแล้ว
ก็ครบรอบเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาที่ผ่านมา
ก็เข้ามาปีนี้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุข
มีความสุขในการทำงานมีความสุขในการเดินทางทำบุญ
ก็ยังทำบุญเหมือนเดิมครับบุญเราขาดไม่ได้นะ

ผมเชื่อว่าการเป็นสายมูเนี่ย

เรามีก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้หนักขนาดนี้
แต่ทุกวันนี้เราทำแบบจริงจังมาก
เราก็นึกว่าน้องรถเบนท์นะคะ

เกิดมาหน้าตาอย่างนี้กูอาจจะดูไม่ดี แต่กูมีน้ำใจ
อันนี้มาด้วยกันแล้วล่ะค่ะมาด้วยกันค่ะพี่อำพรแหวนเพชรคนสวยคนนี้ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสาวลูกทุ่งที่เดินสายมูเตลูสายบุญหนักมากค่ะ
พี่อำพรแหวนเพชรบอกเลยนะคะว่าโอ้โหบุญหนักแค่ไหนพี่ไปทุกที่
ขึ้นเหนือร่องใต้ที่ไหนมีงานบุญเจอพี่เกดที่นั่นแหละค่ะ
จุดเริ่มต้นก็มาจากแบบเนี่ยได้เจอเจอกับกรยานมิตรเนี่ยค่ะ
ร้องเพลงตามที่ต่างเขาก็ชักชวนกันไปไปกับแม่ฮายก็ไปคุณผู้
แล้วพี่เกดก็เล่าให้เราฟังนะแบบขนลุกเหมือนกัน

เชื่อเลยน้องรถเบ้นพี่เนี่ยก็อยู่ดีเป็นแบบลูกทุ่งแบบคนไม่รู้จักตัวเล็กอะ
แต่ว่าทำไมวันหนึ่งเนี่ยพอไปมูมากลับเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ

ผลงานเพลงอย่างเพลงเมื่อสักครู่กูคือลูกทุ่งเนี่ยรวมไปถึงนะคะ
ทำให้เจอกรยานมิตรที่ดีอย่างพี่ยิ่งยงพี่ฮายพี่นางสิริพรด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะพี่เกดยังกระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะคะว่า
เร็วนี้พี่เกดอำพรแหวนเพชรจะมีซิงเกิ้ลเพลงร้องแก้คู่กับพี่ยิ่งยง
เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากจริงจะเป็นยังไงไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
จริงเราเป็นคนไทยเราก็ทำบุญอยู่แล้วแต่ว่ามาด้วยแรงสนับสนุนของพี่
ซึ่งแบบเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วก็พาเราไปเราก็รู้สึกว่า
มันเห็นผลจริงจริงนะกับการที่เราได้ทำบุญผลบุญที่เราทำอะ
มันมันย้อนกลับมาหาเราจริงค่ะตั้งแต่ทำบุญมาเรารู้สึกว่าเราก็พบกรยานมิตรที่ดี
แล้วก็งานดีดีคนดีเข้ามาหาเราตลอดเวลานะตอนนี้นะคะแต่วันนี้ทำไมเราถึงแบบ
ได้มีโอกาสได้มาอยู่ใกล้ชิดพี่เขาได้ไปทำบุญด้วยกัน ได้เดินทางไปด้วยกันแบบนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะบุญที่เราทำมาอะไรอย่างนี้ค่ะเราเชื่อเราเชื่อเรื่องบุญ
มันก็เรื่องแปลกนะบางทีก็นะไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะ
ว่าจะได้มาเจอคนแบบสายบุญเหมือนกันแบบนี้นะคะ